แล้วถ้าเราไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลยจริงๆแต่มันมีกล่อง
พัสดุที่บรรจุยาเสพติดมาที่บ้านเราอะเราจะทำยังไงอะมี

ถ้าหากว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้จริงจะน่าสงสารมากเลยนะคะน้องปลาอายุ
แค่สิบแปดอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ดีๆมีกล่องพัสดุส่งมาที่หน้าบ้านครับ
แต่ชื่อเนี่ยเป็นชื่อเธอเลยนะส่งมาที่อยู่ที่บ้านเธอเลย
เมื่อสิบเก้ามิถุนายนบ่ายสามโมงครึ่งน้องปลาออกมาเซ็นรับ
อืมเซ็นปุ๊บสองนาทีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาเลยค่ะ
มารวบเลยเปิดกล่องดูมียาสีขาวสามเม็ดบรรจุในขวดกลม
แล้วก็มีซองที่บรรจุไอซ์สิบจุดสามกรัมครับมาจากกรุงเทพต้นทางอะ
อืม แล้วก็ไปถึงบ้านเธอเธอถูกจับนะคะ ตอนนี้อยู่ในคุกนะคะ อืม
แม่ไปเยี่ยมบอกว่าโอ้โห น้องปลาเนี่ยร้องไห้ตลอด
บอกช่วยด้วยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริงจริงไม่รู้เรื่องจริงจริงครับ
แม่บอกไม่รู้จะช่วยยังไงอยากจะช่วยประกันตัวมาก่อนเพื่อสู้คดี
แต่จะประกันตัวได้แปดแสนแม่ไม่มีอะไม่รู้จะทำยังไง
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยพี่สาวของน้องปลานะคะโพสต์เรื่องนี้ผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูว่า
กล่องพัสดุเนี้ยมันมาถึงบ้านน้องปลาวัยสิบแปดได้ยังไง ครับ
ในกล่องนี้นะคะเป็นกล่องปรายศนีย์แบบนี้ค่ะ
ข้างในเนี่ยมียาสีขาวสามเม็ดใส่อยู่ในขวดกลม
แล้วก็มีซองใส่ไอซ์สิบจุดสามกรัมหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ

ต้นทางเนี่ยมาจากกรุงเทพย่านลาดพร้าว
มีชื่อผู้ส่งค่ะชื่อว่านายสุภาชัยบุญมี
แต่ปลายทางผู้รับเนี่ยเป็นชื่อของน้องปลาเลย
นางสาวสุปรานีมีที่อยู่มาเลย
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด อ่า
บุรุษปรายศนีย์มาส่งหน้าบ้านสิบเก้ามิถุนายนสิบสาม สิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาที
น้องปลาหรือนางสาวสุปรานีออกมาเซ็นรับกล่องพัสดุนี้เอง
เซ็นรับไปแค่สองนาทีอะคุณภาคภูมิอืม

ฝ่ายปกครองอำเภอสุวรรณภูมิบุกมาขอตรวจค้นยาเสพติดในบ้าน

แต่แสดงว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ตามมาแล้วล่ะ
คงจะสืบสวนสอบสวนทราบว่าเดี๋ยวจะมียาเสพติดส่งมาบ้านนี้คือมาดักรอเลย
โอ้โหแล้วทีเนี้ยแม่ของน้องอะนะบอกว่าวันนี้ไปเยี่ยมลูกสาวที่เรือนจำ ครับ
น้องร้องไห้ตลอดบอกนอนไม่หลับเลยแม่ช่วยหนูหน่อย
แม่ก็ทำได้แค่ปลอบใจอะค่ะ ในใจแม่บอกว่าโอ้โหคิดไม่ตกจริงนะ
ไม่รู้ว่าจะช่วยลูกสาวยังไงเงินประกันเนี่ยแปดแสนบาทอะ
ทรัพย์สมบัติที่มีก็มีแค่ที่ดินสองไร่
คิดว่าตั้งใจจะขายไปช่วยลูก
ขายที่ดินสองไร่ตรงเนี้ยยังไม่ถึงแปดแสนเลยอืม

ว่าลูกไม่เคยเกี่ยวข้องกับยา
พติดจริงจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยลูกสาวแม่หน่อยได้ไหม

บอกว่าแม่

หนูไม่ได้รับเป็นมูอยู่เนี่ย
คุ้มไม่ให้รับหนูไม่รับดอก
โมโหเลยว่าเขาสิทำแบบนี้เขาว่า
ก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่า
ลูกให้หนูนี่เด้อแม่
แม่ต้องเอาหนูออกให้ได้
แม่ถ้าติดเขามานี่หนู
ขี่ยังเหี่ยวไม่ได้เลยก็บอกว่า
นอนมาหลับฉี่ก็ไม่ออกไทยก็ไม่ออก
เออสงสารหนูแน่
สงสารแม่ก็สิไปเอาออกได้จังใด
มันไม่ถึงเวลา
หน่วยคะช่วยลูกฉันด้วย
นะคะ อะไรก็ไม่มี
คนยากจนช่วยด้วยค่ะเขาบอกว่าจะ

แม่จะได้ตังค์มา
จากไหน นาสองไร่ หน่วยคะช่วย
ด้วยทุกท่านล่ะค่ะ ลูกฉัน
จะทำติดคุกวันไหนจะได้
ออกนี่ช่วยด้วยค่ะช่วยฉันด้วยลูกฉัน
เนี่ยค่ะครับ
ทีนี้ตัวพี่สาวของน้องปลาเนี่ยนะคะนางสาวฝนทองทุลีหรือฝนอายุสี่
เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์เลยค่ะ ตั้งแต่ปรายศนีย์มาส่งหน้าบ้านเลยค่ะ
จนแบบเจ้าหน้าที่มาตรวจค้นแล้วควบคุมตัวน้องปลาไปเนี่ย
เขาบอกว่าคือมั่นใจเลยว่าในครอบครัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริงนะ
แต่ว่ากังวลใจมากเป็นห่วงมากที่แบบน้องสาวตัวเองต้องมาตกเป็นแพ้แบบนี้
แล้วเรื่องเงินที่จะดำเนินการทางคดีการประกันตัวอะไรแบบนี้
ครอบครัวไม่มีจะทำยังไงดี
แล้วทีนี้ตัวคนในครอบครัวก็ถูกวิจารณ์ด้วยว่าเอ๊ะแล้วคนอื่นล่ะ
คนในครอบครัวล่ะไปเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่าหรือส่งมาให้คนอื่นในบ้านอะไรแบบนี้
แต่กล่องพัสดุเนี่ยคือชื่อน้องปลา คือชื่อน้องปลาเลย
ถึงแม้ว่าไม่ได้เซ็นรับแต่มันก็เป็นชื่อน้องปลาเลยอะ
เจ้าหน้าที่มาก็ต้องควบคุมตัวตามชื่อพัสดุที่ส่งอะ
คอมเมนต์กับทางทางโทรศัพท์เขาบอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าพี่สาวไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องแบบนี้
เพราะว่าตาลอยพี่ไม่ได้นอนพี่ไม่ได้เสพยาหรอกแล้วพี่ก็ไม่ได้กินข้าว
กินอะไรไม่ลงเลยถามน้องดูได้ทุกคนบรรยายไม่ออกแบบร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะออกแล้วอะ

แบบว่าพี่ก็อยู่ในเหตุการณ์ช่วยหน่อย
เพราะว่าบางทีบางคนเขาส่งมาอาจจะไม่ใช่ของเขา
พี่กลัวว่าเขาเป็นแพ้รับบาปเหมือนน้องพี่ไม่ได้เอ่ยชื่อของใครทั้งนั้น
แต่ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเรามีแหล่งข่าวที่เป็นคนสนิทของน้องปลา
นักข่าวของเรานะคะไปคุยกับน้องคนนึงชื่อแอนนามสมมุตินะคะ
เป็นเพื่อนสนิทของน้องปลาที่ตอนนี้ถูกจับอยู่ในเรือนจำค่ะ
เขาบอกว่าเขาอะรู้จักกับปลามาตั้งแต่อนุบาลอืม
ยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าปลาไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแน่
แต่มันมีคนนึงค่ะมีผู้หญิงคนนึงแชทไปขอที่อยู่น้องปลาอ่า
ทำตัวน่าสงสัยมากครับนางสาวแอนคนนี้บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้ชื่อตา เป็นรุ่นพี่ ที่รู้จักกันเพราะว่าคนที่ชื่อตาคนนี้
รู้จักกับแฟนของแอนรู้จักกับแฟนของคนนี้ค่ะ อืม
แล้วตากับน้องปลาเนี่ยเพิ่งมารู้จักกันเพราะว่าแอนกับปลาสนิทกันใช่ไหม
แล้วพอแอนรู้จักกับพี่ตาอะน้องปลาก็เลยรู้จักกับพี่ตาไปด้วย อ่า
ทีนี้ค่ะพี่ตาบอกว่าขอที่อยู่น้องปลาได้ไหมครับแชทคุยขอที่อยู่เลยนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะส่งของมาอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนของพี่ตาเอง อืม
เพื่อนน้องปลาคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราก็บอกว่ามันก็รู้สึกแปลกตั้งแต่แรกแล้วนะ
ตั้งแต่พี่ตาคนนี้ขอที่อยู่น้องปลาทำไมต้องขอที่อยู่คนอื่นอะเซอร์ไพรส์
แฟนตัวเองมาเอาที่อยู่คนอื่นเข้าไปทำไม แล้วตั้งแต่เกิดเหตุเนี้ยค่ะ
คนที่ชื่อตาคนนี้หายตัวไปเลย หายไปไหนก็ไม่รู้ ครับ
ออกไปจากพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิเลยไม่มีใครติดต่อได้
แล้วก็มีการแชทมาด้วยนะหลังจากน้องปลาถูกจับ
ทั้งที่ยังไม่ได้มีใครบอกยังไม่ได้มีใครถามเรื่องน้องปลาเลย
แล้วก็แชทมาคุยกับน้องคนนี้ที่ให้ข้อมูลกับเราว่ากล่องนั้นมันไม่ใช่ของพี่นะ
เหมือนกับร้อนตัว ร้อนตัวเลยและที่สำคัญค่ะ
หลังเกิดเหตุนี้คนสนิทของผู้หญิงที่ชื่อตาเนี่ย
มาบอกกับน้องคนนี้ว่านี่ความจริงแล้วอะ
กล่องเนี้ยมันเป็นของคนที่ชื่อตาจริงนะอยากจะบอกตั้งแต่แรก
แต่บอกไม่ได้เพราะคนชื่อตามาห้ามไว้ อืม
สงสารเพื่อนนะคะแบบว่าไม่รู้เรื่องอะไร
ก็มาเจอเรื่องแบบนี้ทั้งเรียนหนังสือด้วยค่ะ
ใกล้จะจบแล้วด้วย เรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ปลาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เพราะเสพก็ไม่ได้เสพไม่ได้ยุ่งอะไรเลย
เป็นเพื่อนหนูตั้งแต่เรียนด้วยกันตั้งแต่อนุบาลนะคะ
พี่คนนี้เขาเขาโทรมาขอที่อยู่ปลา
บอกว่าจะสั่งเสื้อคู่เซอร์ไพรส์แฟนเขาค่ะ
แล้วป๊าก็ให้ที่อยู่เข้าไป พอให้ที่อยู่ไปปั๊บ
มาวันหนึ่งเขาก็โทรมาโทรมาบอกว่า
ถ้ามีของไปส่งรับของไว้ให้ด้วยนะเผื่อเขาไม่ได้อยู่รับ
ของอะไรแบบนี้ค่ะแต่พอพอเกิดเรื่องมาปุ๊บ

ทักเฟสมามาพูดเลยนะยังไม่ทันได้ถามเขาเลย
มาพูดแบบว่าที่ขอที่อยู่วันนั้นน่ะ
พี่ว่าจะสั่งเสื้อคู่สะพ้ายแฟนพี่ แต่ไม่ได้สั่ง
แฟนพี่ไม่ให้สั่งค่ะแต่อันนี้เขาพูดกับป๊านะคะ
แต่พูดกับหนูเขาเขาบอกว่าพี่เคยขอที่อยู่ปลา
พี่พี่จะสั่งมีดดาบให้ลูกพี่เขาลดราคาเขาบอก
แต่แฟนแฟนพี่ไม่ให้สั่งอันนี้เขาก็พูดกับหนูแบบนี้
พี่ก็เลยไม่ได้สั่งพี่กลัวว่าปลามันจะคิดว่าเป็นของพี่
แล้วหลังจากที่เกิดเรื่องนะคะติดต่อรุ่นพี่คนนี้ได้ไหม
ก็หายไปเลยค่ะหายไปจากสุวรรณเลยค่ะ
แล้วคนแวดล้อมรู้ไหมว่าเขาไปไหนยังไงไม่มีใครรู้เลยค่ะ
แฟนเขาก็ไปด้วยกันค่ะ
สงสัยมากเลยค่ะแต่ว่า อันนี้แบบมันมีคนคนนึงอะค่ะ
ที่ที่อยู่ที่อยู่กับพี่พี่คนนั้นนะคะ อยู่ด้วยตลอด
เขาทักเฟสมาบอกนี่แหละค่ะบอกว่าพี่คนนั้นอะพี่ตา
เป็นคนสั่งของนะเป็นของพี่ตาจริงจริง
วันแรกที่เกิดเรื่องเขาพูดไม่ได้เขาอยากเขาอยากจะทักมาบอกอยู่
อยากจะช่วยปลาแต่แต่ว่าพี่ตาเขาก็เล่นเฟสอะค่ะ
เขาเห็นเห็นในในแชทของพี่คนนี้ด้วยเขาเขาก็เลยจะกลับบ้านเขาอะค่ะ
กลับบ้านรอกลับบ้านพอพี่ตาไปส่งเขาปุ๊บใช่ไหมคะ
เขาก็ทักมาบอกว่าเป็นของพี่ตานะอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาอยากจะบอกตั้งแต่วันแรกแล้วแต่เขาพูดไม่ได้เพราะว่าเขากักตัว
กักตัวไว้เลยกักตัวไว้ในห้องไม่ให้ไม่ให้เล่นโทรศัพท์อะไรแบบนี้ค่ะ
อืมทีนี้เดี๋ยวนักข่าวของเราขยายผลให้เพิ่ม
ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ค่ะ
ที่นำกล่องพัสดุนี้ไปส่งให้กับน้องปลาที่บ้านนะ
เจ้าหน้าที่เขายืนยันว่าเขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่อย่างถูกต้อง
ทุกขั้นตอนคือเขาก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร
เขาก็ส่งของตามที่อยู่ตามชื่อหน้ากล่องก็ทำไปตามหน้าที่ปกติ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเจ้าหน้าที่ตามมานะเพื่อมาตรวจค้นนะคะ
พอดีที่บ้านหลังนี้ไม่ไม่ค่อยมีพัสดุนะครับ ผมก็เลย คิดไม่ออก
แต่ดูจ่าหน้าแล้วปรากฏว่ามีเบอร์โทรนะครับผมก็เลยโทรไปตามที่อ่า
ที่อยู่ที่ที่ให้มานะครับตามเบอร์โทรที่ให้มา
น้องเขาก็รับสายเอง แล้วเขาก็บอกว่าเขารออยู่ที่ที่ที่บ้านหลังนั้นนะครับ
ผมก็พอรู้พิกัดแล้วก็เลยตรงไปส่งน้องเขาน้องเขาก็เซ็นรับเองนะครับผม
อืม ก็คงจะเนี่ยอย่างที่บอกว่าผู้หญิงที่ชื่อตาขอที่อยู่เอาไว้
บอกว่าเดี๋ยวจะส่งของไปให้ที่บ้านนะจะเซอร์ไพรส์แฟนอย่างนี้
ทีนี้ค่ะคือน้องปลาเนี่ยเขามีพี่สาวฝาแฝดชื่อปูเป้นะคะ
พี่สาวก็พยายามช่วยเหลือติดต่อท่านในความช่วยเหลือทางคดี
แล้วน้องปลาเองก็มีลูกสาวยังอายุน้อยน้อยอยู่ด้วยอืม
ลูกก็ร้องหาแม่ทุกวันเพราะว่าน้องปลายังอยู่ในเรือนจำนะคะ คือถ้าฟังจากที่เพื่อนสนิทของ
ปลาบอกแล้วเนี่ยก็ต้องไปตามหาคนที่ชื่อแอนกับพี่ตาให้ได้ ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าเขาบอกว่าจะยืมชื่อให้เอาของมาส่งจะเซอร์ไพรส์แฟนหน่อยเนี่ยนะ
แล้วก็อีกคนนึงที่บอกว่ามีหลักฐานว่าเนี่ยคนที่ชื่อพี่ตาที่ว่าจะฝากของมายอมรับว่ายาเสพติดเป็นของเขาอะไรพวกนี้
ค่ะ ใช่ก็จะมีข้อความคุยกันทางแชททางเฟซบุ๊คทางไลน์อันนี้เป็นหลักฐานได้หมดนะ เหล่านี้คือพยาน